พูดถึงอีกวันได้ไหม
รุนเบิกฟ้า I love you.

ขนาดผู้ว่าชัดชาติยังพูดถึงเธอเลย

อ๋อ โอเคสวัสดีจ้าทุกคน

ก็
ทายกับเจ้าหน้าที่กรทมครับ
พนักงานทำความสะอาดแล้วก็ขอให้ถ่ายรูป

เห็นคลิปป่ะ เออ

ไปถ่ายรูปกับพนักงานกวาดที่เขตจตุจักร
แต่พูดถึงน้องอรุณเบิกฟ้าที่จอมทอง
แสดงว่าท่านเองก็ได้ดูคลิปแล้ว
แล้วพี่นะครับเพื่อนร่วมงาน
จะต่างเขตกันก็คงได้ดูคลิปแล้วเหมือนกัน
นี่เป็นกิจกรรมร่วมปลูกต้นไม้นะครับ

พระบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวง

แต่งหน้าให้สวยเหมือนน้องคนนั้นสิ
ทุกคนหัวเราะชอบใจกันใหญ่นะครับ
เชื่อว่าคุณชัชชาติน่าจะชื่นชมในสไตล์การแต่งหน้านะครับ
ไปทำงานแล้วก็วิธีคิดของน้องอรุณเบิกฟ้า

รุณเบิกฟ้าชื่อจริง

เบิร์ตโบโบเบิร์ต

นางสาวพัทรมนโตเจริญอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นพนักงานกวาดถนนประจำเขตจอมทอง นี่ ครับ ค่ะ
เลือดพี่ ยังไงอะ พ่อแม่พี่ทำงานเกี่ยวกับด้านความสะอาดอยู่สำนักงานเขตจอมทองกันทุกคน เออเหมือนแอนนาเสือเลยปุ้ย น้อง อ้าว แสดงว่าคนในบ้านต้องทำมาก่อน ก็ คล้ายๆน้องแอนนาเสือเลย ค่ะ โอ้

ตั้งใจว่าจะทำอาชีพพนักงานกวาดไปจนแก่เหมือนพ่อเหมือนแม่ แต่ไม่แน่นะคุณผู้ชม เพราะตอนนี้

จ้างได้นะครับสามคนมัดรวมกันเราก็ไปครับ เออสามคนมัดรวมกันร้อยเดียวก็ไปแล้วค่ะ คนหรือปลาทู แต่ว่าน้องหน้าสวยนะขนาดหน้าสดนะจมูกทรงจมูกอะไรสวยหมดเลยอะ โอ้โหนี่อรุณเบิกฟ้าตะวันตกดิน เอาล่ะยังไงน่ะคือน้องอาจจะมีการทำศัลยกรรม
บ้างแต่ทำแล้วสวยโอเค เออ ครับ อืม ใช่ฮะ ใช่ เพิ่มความมั่นใจทำไปเถอะทำแล้ว สวยนะคะ ไม่อันตรายก็พอ นะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ เออได้เห็นแนวคิดวิธีคิดของน้องนะคะ